เป็นแฟนกันนะผู้หญิงเป็นคนขับแฟนหนุ่มก็นั่งมา
มาถึงทางข้ามทางรถไฟไม่มีไม้กั้นไม่เห็นรถไฟ
รถไฟพุ่งชนอ่าแต่เขาเจ็บเล็กน้อยเองอ๋อเหรอ

ตำรวจสพทุ่งลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ได้รับแจ้งนะคะว่ามีอุบัติเหตุรถไฟขบวน เก้าห้าศูนย์ ประดังเบซาหัดใหญ่
ชนรถเก่งนะคะขณะที่ขับข้ามทางรถไฟที่ไม่มีเครื่องกั้น
ที่อำเภอหัดใหญ่นะคะตำบลพะตง
เพราะดีจริงคนในรถเก๋งสองคนเจ็บเล็กน้อยค่ะ

รถไฟก็เสียหายเล็กน้อยตรงหัวรถจักรนะคะ
ผู้โดยสารบนรถไฟทั้งหมดปลอดภัย
นายวศิลปมโนชีพอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี นางสาวสารินีสังวรรณรัตน์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
คนนี้เป็นแฟนกันนะคะตัวผู้หญิงเป็นคนขับค่ะ
เป็นรถเก๋งซูซูกิขับมาตามถนนพื้นที่หมู่หนึ่ง

พอมาถึงจุดนี้เป็นทางข้ามทางรถไฟไม่มีเครื่องกั้น
วสินก็ให้แฟนสาวที่นั่งมาด้วยมองซ้ายมองขวา
ว่ารถวิ่งมาหรือเปล่าแฟนสาวบอกไม่มีก็เลยขับข้ามไปเลย
รถไฟขบวน เก้าห้าศูนย์ ประดังเบซาวิ่งมาด้วยความเร็วจากทางด้านซ้ายก็ชนเข้าอย่างจัง
รถเก๋งกระเด็นไปข้างทางแล้วก็พังยับอย่างที่เห็น
โชคดีทั้งคู่เขาเจ็บแค่เล็กน้อยเองนะคะ
ส่วนขบวนรถไฟก็ได้รับความเสียหายอย่างที่บอกนะคะ
เราก็ตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
เป็นถนนข้ามทางรถไฟไม่มีเครื่องกั้นจริง
มีแค่ป้ายมีสัญญาณไฟเตือนบริเวณโดยรอบ
ยังมีร่องรอยความเสียหายอยู่เลยนะคะ
จากเหตุการณ์นี้มีชิ้นส่วนรถยนต์ชิ้นส่วนรถไฟอะไรแบบนี้ค่ะ ใน
วสินเขาบอกว่าตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลไม่สะดวกให้สัมภาษณ์

เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุตัวเขากับแฟนขับรถมาบนถนน
แล้วก็พยายามมองรถไฟแล้วนะแต่มันเหมือนกับมีต้นไม้บางตาค่ะ
ฝั่งซ้ายเนี่ยต้นไม้บางมองไม่เห็น

ก็พยายามถอยนะแต่ไม่ทันทำให้รถไฟพุ่งชนนะคะ

ทั้งคู่บาดเจ็บเล็กน้อยก็ยังคงรักษาตัวอยู่นะคะ

เรื่องคดีความตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องสอบสวนผู้ประสบเหตุเพิ่มเติมอย่างละเอียด

คืออาจจะโชคดีตรงที่ถูกชนแล้วรถกระเด็นไปไงใช่

หลายครั้งที่ถึงขั้นเสียชีวิตกันหรือว่าเจ็บหนักแล้ว
เพราะว่ารถจะบี้แบนอยู่ตรงรางรถไฟ